สถานการณ์โรคโควิดสิบเก้าแน่นอนนะคะ
ว่าที่ประชุมเขามีการวางหลักเกณฑ์ไว้คร่าวก่อน
แล้วหลักเกณฑ์ทั้งหมดจะถูกส่งต่อไปที่

เพื่อผ่านการอนุมัติจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรี

สบคบอกว่าต่อไปอีกหนึ่งเดือนด้วยกันนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้ว แปลว่าพรกฉุกเฉินจะไปสิ้นสุดคือ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
แต่ทั้งหมดเดี๋ยวต้องรอดูที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้
จะสรุปออกมาหรืออนุมัติออกมาว่าอย่างไร
ส่วนธุรกิจบางธุรกิจบอกว่าที่จะคลายล็อกได้

เมื่อวานนี้ที่ประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์ฉุกเฉิน
โควิดสิบเก้าหรือว่าสบคนะคะ
มีมติเห็นชอบให้ต่ออายุพรกรฉุกเฉินออกไปอีกหนึ่งเดือน
คือสิ้นสุด สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
แต่ยังคงสี่มาตรการหลักเอาไว้คือหนึ่ง
ควบคุมการเดินทางเข้าออกราชอาณาจักร
ห้ามบุคคลออกนอกเคหสถานในเวลาสี่ทุ่มถึงตี๔
งดหรือชะลอการเดินทางข้ามเขตพื้นที่จังหวัด
งดการดำเนินกิจกรรมในคนหมู่มาก
คือห้ามรวมตัวกันนะคะตั้งแต่สองคนขึ้นไป

วันนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีค่ะ
จะพิจารณาลงรายละเอียดต่าง
โดยเฉพาะประเภทธุรกิจที่จะได้รับการผ่อนคลายมาตรการ
หลังจากที่สภาพัฒน์ก็คือสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
เขาได้มีการไปประเมินไปดูข้อมูลต่าง
ที่สุดแล้วมีการแบ่งประเภทธุรกิจออกเป็นสี่ระดับ
สีขาวอย่างเช่นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน
เช่นอะไรบ้างอะเนี่ยคุณผู้ชมลองดูนะสถานที่โล่งแจ้งร้านเล็กๆ เนี่ยค่ะแล้วก็แบ่งเป็นสีเขียวเช่นสถานที่ประกอบการขนาดเล็กติดแอร์พื้นที่ไม่มาก
ออกกำลังกายกลางแจ้งสีเหลืองก็จะเป็นพื้นที่ที่ปิด
มีคนจำนวนมากและสีแดงก็คือเช่นสนามมวยสถานบันเทิง
ทีนี้ถามว่ามาตรการให้เปิดยังไง
เขาจะลองให้เปิดสีขาวก่อนลองให้เปิดสีขาวเป็นเวลาสิบสี่วัน
หลังจากครบสิบสี่วันตัวเลขผู้ติดเชื้อยังนิ่ง
เอาล่ะค่อยทยอยเปิดสีเขียวทำแบบนี้ไปเรื่อย
จนกระทั่งไปเปิดสีแดงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
ก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวเลขผู้ติดเชื้อในรอบ สิบสี่ วัน

จะต้องมีการกำหนดระยะในการผ่อนปรนนะครับ
ก็ได้ให้แนวทางว่าอาจจะแบ่งเป็นสักสี่ระยะนะครับ
อันที่หนึ่งก็คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่สองก็ ห้าสิบ
อันที่สามก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันที่สี่ก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ซึ่งจะต้องดูเป็นระยะระยะไป
แต่ละระยะเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาในการทบทวน
ประมาณสักสิบสี่วันอย่างน้อย
อ่า นั่นแหละค่ะ ทีนี้เมื่อวานนี้การบินพลเรือน
ก็มีการขยายเวลาห้ามเครื่องบินจากทุกประเทศ
เข้ามาในน่านฟ้าไทยนะคะ
จากเดิมสิ้นสุดคือสามสิบเมษาใช่ไหมไม่กี่วันนี้แหละ
ก็จะไปสิ้นสุดคือสามสิบเอ็ดพฤษภาคม
แต่ว่าคนไทยที่อยู่ต่างประเทศยังสามารถเดินทางกลับประเทศได้
แต่ต้องเข้าสู่กระบวนการการกักตัวนะคะ
ทีนี้มาดูตัวเลขภาพรวมผู้ติดเชื้อรายใหม่เมื่อวาน
โอ้โหเป็นปลื้มค่ะ ค่ะลงมาหลักหน่วยแล้ว
หลักหน่วยแล้วคุณผู้ชมช่วยกันนะคะ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อนี่ค่ะเมื่อวานนี้ป่วยหายกลับบ้านสิบห้าราย

ผู้ติดเชื้อเพิ่มเติม เก้า ราย
เพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จตอนนี้ผู้ป่วยสะสมสำหรับประเทศไทย
อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ราย เดินทางกลับบ้านได้แล้วเยอะเลยนะคะ
กับอีกเก้ารายรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสองร้อยเจ็ดสิบราย
มีผู้เสียชีวิตสะสมอยู่ที่ ห้าสิบสอง ศพเท่านั้น
ทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยวต้องรอดูวันนี้
ที่สุดแล้วที่ประชุมคณะรัฐมนตรีจะว่าไงนะคะ

แต่อย่างน้อยเบื้องต้นพรกรฉุกเฉินต่อไปอีกนะ

และหนึ่งในข้อที่เกี่ยวข้อกำหนดจากพรกฉุกเฉินคือ
ห้ามรวมกลุ่มกันห้ามชุมนุมกันเกินสองคนขึ้นไป